ที่จังหวัดอ่างทองนะคะตำรวจก็สามารถคุมตัวผู้ต้องหาที่ยิงหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศ
เสียชีวิตกลางวงเล่าไปฝากขังแล้วแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยอ้างบอกว่าถูกผู้ตายเนี่ย
ใช้เสียงข่มนะคะเลยกลับไปเอาปืนมายิง
แล้วคนที่เป็นแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ

ผู้เป็นแม่ถึงกลับเป็นลมทันที
เมื่อเห็นร่างลูกชายนายสาธิตทองสกุลอายุ ยี่สิบห้า ปี
เคลื่อนเข้ามาภายในวัดมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
หลังลูกชายของเธอถูกนายอนันต์หงสาวดีอายุ ยี่สิบสอง ปียิงเสียชีวิต
ระหว่างนั่งดื่มเหล้าบริเวณลานดิน
ริมถนนมหาดไทยไผ่ดำ ตำบลไผ่ดำพัฒนา
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เมื่อกลางดึกวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวอยากขอความเป็นธรรมให้ผู้เสียชีวิต
และอยากให้ตำรวจทำคดีให้ชัดเจน
เพราะผู้ต้องหาให้การวกวน
ครั้งแรกอ้างว่ายิงผิดตัว
ต่อมาอ้างว่าถูกลูกชายข่มเหงจนทนไม่ได้
ทั้งที่เพื่อนทุกคนยืนยันว่า
ทั้งสองคนไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่ว่าสาเหตุอะไร ลูกชายก็จากไปไม่มีวันกลับ
จึงอยากถามผู้ก่อเหตุว่าทำไปเพราะอะไร
นี้ ทั้งที่เขาไม่รู้จักกันเลย นี่คือนี่แล้วก็ยังสงสัย
อยู่ทำไมเขาฆ่าลูกเราทั้งที่เขา
ครั้งแรกบอกว่าว่ายิงผิดตัวนะที่พ่อฟังมา
ครั้งที่สองบอกว่าพูดไม่เข้าหูพูดไม่พูดไม่ถูกใจอย่างนี้

นะมันคาใจคืออะไรของจริง
เช่นเดียวกับน้องสาวผู้เสียชีวิตอยากให้ครอบครัวผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบต่อความสูญเสียบ้าง
ครั้งนี้เพราะครอบครัวเสียพี่ชายซึ่งเป็นเสาหลักตั้งแต่เกิดเรื่องผู้ก่อเหตุไม่เคยติดต่อมา
ส่วนตัวเชื่อว่านายอนันต์ตั้งใจไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว จึงกลับไปยิงพี่ชาย จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขณะที่ตำรวจพบกระสุนปืนที่นายอนันต์ทำตกไว้แปลงนาหนึ่งนัดใกล้ที่เกิดเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
กระสุนนัดนี้จึงมีความสำคัญ เพราะหากย้อนไปฟังคำบอกเล่าของเพื่อนๆที่ช่วยกันจับตัวนายอนันต์
หลังก่อเหตุเจ้าตัวมอบตัว แต่ขอยิงผู้ตายซ้ำอีกครั้ง ก่อนอาศัยช่วงชุลมุนหนีไป
เพื่อนผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เพราะขณะตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินยังเพิ่งรู้จักกับนายอนันต์ได้เพียง สี่ถึงห้า วัน
และวันเกิดเหตุก็ไม่มีใครชวนให้นายอนันต์มาดื่มด้วย แต่เขาเข้ามาเอง
นั่งดื่มได้ไม่นานผู้ตายก็เข้ามาพร้อมย้ำว่าระหว่างนั่งดื่มก็ไม่ได้ยินว่าผู้ตายไม่ได้มีปากเสียงกัน
ก่อนที่นายอานันต์จะขี่รถกลับไปที่บ้านแล้วกลับมาพร้อมกับปืนตรงเข้ามายิงผู้ตายทันที
แต่เห็นว่าผู้ตายรูปร่างสูงใหญ่จึงเกิดความกลัวว่าจะสู้ไม่ได้
ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน